ต้องชนะสัปดาห์นี้

ในใจอะคิดว่าร้านแรกกับร้านสามอะน่าจะมีความแพง

ไป ว้าว โอ๊ย

ออลิมเฮาส์พิซซ่า homemade

ร้านพิซซ่าโฮมเมดสุดหรูดูดี
ที่ตั้งอยู่ที่เกาะลอยศรีราชา
บรรยากาศแบบอังกฤษย้อนยุค
ร้านนี้จะเน้นอาหารในสไตล์อิตาเลียน
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน

อย่าพูดเสียงดังเพราะว่าเป็นร้านหรูหรา
แน่นอนแพนเป็นคนมี มารยาท ต้อง ใช้ อ่า

ทีมพี่ผักกุ้งวางเงินไว้สี่ร้อยบาทครับ

เมนูซี่โครงหมูราดบาร์บีคิวซอส

นำมาราดด้วยบาร์บีคิวซอสสูตรเด็ดของทางร้าน
ที่จะเพิ่มรสชาติและความหอมให้กับซี่โครงหมูอบ

คุ้มค่ากับราคาที่เสียไปแน่นอน

คือโคตรบาร์บีคิวเลย โคตรบาร์บีคิวเลย อืม

ไม่เอาไม่เอา เฮ้ยถึงแล้วนี่ไง พิซซ่า นี่ไง

โอ้ยจุกเว้ย โอ้ย เอ้ย

ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองพัน บาท

ไปนั่งก่อนเลยไปพวกคุณเนี่ย เสิร์ฟมาเลย ไม่ไม่ไม่ เข้าใจ

อิจฉา เราไม่ได้เพิ่มอะ เอาไปแจก เบื่อมากเลยอะ นั่นดิ อะเอาไป อ๋อไปแจก มาตีมาโอ้ยก้มหน้ารับกรรม
ที่ทำเอาไว้เว้ย โอ้ ตาย้ โอ ยมันน่ากินนะ รสชาติดีนะ ซอส บาร์บีคิวเขาดีมากเลย อืม รสชาติ ดี ดีจริงๆลอง ดู เร็วรีบกินสิ
และตอนนี้ทั้งสองทีมก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะกินให้หมด
เพราะคงไม่มีทีมไหนอยากเป็นผู้แพ้แน่นอน
เพราะนั่นหมายความว่าพวกเขาจะต้องเจอกับบทลงโทษที่คาดไม่ถึงเลยล่ะครับ
บอกเลยนะฮะว่าทรมานมากจริง
แล้วก็รู้สึกว่าเทปนี้อิ่มกว่าเทปอื่นมากมาก

ไปแล้วเมาเมาสเต็กแล้ว

ยังไม่หมดนะคุณเนี่ยคุณหัวเหลือง

ไปเร็วไปเร็ว

และตอนนี้ทั้งสองทีมกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดสิ้นสุด

ใครจะสามารถไปถึงจุดสิ้นสุดได้ก่อนกัน
และกลายเป็นผู้ชนะในภารกิจครั้งนี้

เออหาที่แอบดีกว่าหาที่แอบ ว่าอาจารย์ดีกว่าอาจารย์ดีกว่า เย็นเย็น เย็นเออ อาจารย์ ไปไปไปเออ ต้องแอบ ใช่ไหมอะตรงไหนพี่อาจารย์ ค่ะ มามามามา ดูถือร่มให้พี่มา ตรงไหนดีอะอาจารย์เหรอ โอ เคได้ได้ได้ไปไปไปไป
อ้าว เราจะมา

เขาให้เขาพูด อ๋อของเขา

ผมจะทำโทษคุณข้างล่างครับ

เออไป

และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองศรีราชานั่นเอง
ที่นี่นะครับถูกสร้างขึ้นเพื่อการออกกำลังกาย
แล้วก็เพื่อการทำกิจกรรมต่างของชาวศรีราชานั่นเอง
เออดี ครับผม นี่ สุขภาพจะได้แข็งแรง

เอาอย่างนี้ดีกว่า โอเคไหมแล้วพบกับผมนะครับเชฟอาร์ต เฮ้ยโอเคมาก
และหัวหน้าทีมทั้งสองท่านครับ คุณพากุ้งและคุณก๊อฟเบญจพล
ที่จะนำลูกทีมไปปฏิบัติการกินแบบไม่ธรรมดาครับ
กินให้ไวไปให้ถึง
ได้ไหมครับพี่ ไปดีกว่าไปไปดีกว่าไปไปดีกว่า ได้ไหมครับพี่ ไม่ได้เหรอครับพี่
มาให้เธอไง